ที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ
ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
คู่แข่งของไทยเราในนัดแรกก็คือซาวดีอาราเบียนะครับ

ซึ่งในช่วงกลางวันนั้นจะมีความร้อนสูงถึง สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ

แข่งของทีมชาติไทยในเกมนัดแรกของศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกรอบสิบสองทีมสุดท้ายโซนเอเชีย

เนี่ย หกหมื่นสามพัน ที่นั่งนะครับในกรุงริยาทเป็นรังเย่า
รับมือกับทีมช้างศึกทีมชาติไทย
ซึ่งสนามแห่งนี้ในช่วงเดือนกันยายนเวลากลางวัน
จะมีความร้อนสูงถึง สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ
เช่นเดียวกับเกมนัดสุดท้ายนะครับที่จะเปิดบ้านพบกับทีมชาติญี่ปุ่น
ก็จะใช้สนามแห่งนี้เช่นกันครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเกมที่พวกเขาจะเปิดบ้านพบกับอีรักษ์
ที่มีอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส
ซึ่งเป็นเมืองชายทะเลที่มีอากาศร้อนแห้งเป็นสนามเย่านะครับ
ขณะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลครับได้ประกาศ
ผลตัวแทนจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลโลก

ในบ้านนะครับที่ทีมชาติไทยนั้นจะลงแข่งขันออกมาเป็นที่เรียบร้อย
ซึ่งผลปรากฏว่าบริษัทที่ได้รับสิทธิ์จัดจำหน่าย
เนื่องจากแผนงานการจัดจำหน่ายที่เป็นธรรม
และมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับ
รอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายกันหน่อยนะครับ

ส่วนบุรีรำแชมป์เก่าตอนนี้นำคู่แข่งอยู่ถึงแปดประตูต่อศูนย์
ก็น่าจะผ่านรอบนี้ได้นะครับ